สวัสดีครับ เรื่องของ สามสารพิษ หรือ สามสารทางการเกษตร
โอ้โหเราต่อสู้กันมา หนักหนามากนะครับ
แล้วพอมาถึงจุดหนึ่งดูเหมือนว่า เรื่องมันจะเงียบไป
เงียบไปโดยเงื่อนไขที่ว่า คณะกรรมการวัตถุอันตราย
เขายืดเวลาออกไปอีกหกเดือนสำหรับสองตัว
อีกหนึ่งตัว ให้ใช้ต่อไปได้แต่ว่าในลักษณะควบคุมการใช้
สังคมของคนที่เขาเป็นห่วงเรื่องนี้ เขาทำยังไงกันต่อครับ
เขาทำอะไรไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเมื่อมีมติโดยไม่ต้องลงมติกันแบบนี้
ก็แปลว่า รอไปอีกหกเดือนกว่าๆจากนี้
ในช่วงเวลาหกเดือนจากนี้ มันควรจะทำอะไรกันได้บ้างครับ
จะปล่อยให้ใช้กันแบบนี้ ปล่อยให้ได้รับผลกระทบกันแบบนี้
หรือทำอย่างอื่นได้บ้างวันก่อนผมเห็นข่าวคุณหมอธีรวัตรเหมจุธา
ท่านรวบรวมรายชื่อแพทย์พยาบาลเภสัช คือเป็นบุคคลที่ดูแลเรื่องสุขภาพคนนี่แหละ

จะยื่นต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง
ฉะนั้นสิ่งที่เครือข่ายหมอพยาบาลเภสัช จะทำอะไรได้บ้าง
ในช่วงเวลานี้ ขอคุยกับศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุธา
อาจารย์คณะแพทย์จุฬาลงกรณ์หน่อยครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพครับ ครับ
เอาเริ่มต้นก่อนเรื่องร่ารายชื่อเนี่ยเป้าหมายของอาจารย์คืออะไร
เออเราคงไม่ได้คิดว่าเราจะไปทำสงครามหรือว่าจะไปต่อสู้อะไรได้
เพราะว่าในเวลาที่ผ่านมาก็พบว่า กระบวนการกลไกของรัฐ มันล้มเหลวหมด
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะแสดงนะครับก็คือสะท้อน ให้เห็นถึง

มีข้อเสนอสองสามข้อเพื่อประหยัดเวลา ผมจะเอาแต่ละข้อเนี่ยถามอาจารย์ อาจารย์เสนอว่าการใช้
ได้รับผลกระทบ ก็จะขอให้ใช้กฎหมายดังกล่าว ในการเข้าไปดำเนิน
การอันนี้คืออะไรครับ

เดือนเก้าที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เป็นพระราชบัญญัติที่ออกมาเพื่อควบคุม ครับ
ป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับผู้ประกอบอาชีพ รวมทั้งเกษตรกรด้วย ครับ
เพราะฉะนั้นในลักษณะอย่างนี้ขณะนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
นำโดยทั้งทุกกรมเลย ถ้าหากว่ามีความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ
อาจจะถึงชีวิตหรือไม่ก็ตาม และไม่ว่า ผู้เสียหายนั้นจะมีการร้องเรียนหรือไม่ก็ตาม
นะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะดำเนินการ ต่อเนื่องไปถึงนายจ้าง
และสามารถดำเนินการต่อเนื่องไปถึงบริษัทที่รับผิดชอบในเรื่องของ สารพิษหรือสารเคมีเหล่านี้ได้ทางกฎหมาย อืม
ครับ ใครใครจะเป็นเจ้าภาพดำเนินการฮะ ครับ
สภาพตรงนี้นะครับก็คือ ทางกระทรวงสาธารณสุขเองหลังจากที่ได้ ข้อมูลนะครับ
ซึ่ง เกี่ยวเนื่องกับการใช้สารเคมีตรงนี้นะครับก็คงจะเป็นทางกองกฎหมายแล้วก็ดำเนินเรื่องต่อไปตาม กระบวนการทางกฎหมายต่อ
ครับครับ ทีนี้ข้อถัดมาซึ่งผมเห็นว่าสำคัญ
วันก่อนก็ได้คุยกับ คุณสารีอ๋องสมหวัง
แล้วก็ได้เห็นข้อเสนอนี้ตรงสอดคล้องกับที่คุณหมอ เสนอ
ก็คือว่าในช่วงระยะเวลาที่ต้องยืดเวลาออกไปอีก ห้าหก เดือนหรือ หก เดือนกว่าเนี่ย
ควรจะมีการผลักดันให้มีการติดฉลาก ฉลากที่จะติดคือ ให้ติดบอกว่าผลิตผล ที่จะนำมาขายกันเนี่ย
เอามาจากแหล่งไหน มาจากแปลงที่ใช้สารเคมีไหม
เพื่อผู้บริโภคจะได้รู้และมีทางเลือก
อันนี้เป็นยังไงฮะอาจารย์
ตรงนี้เป็นการสร้าง ภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนผู้บริโภคโดยตรง
นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะหยุดยั้งการใช้สารเคมีได้
เพราะฉะนั้น คนที่ ต้องบริโภคอาหารอยู่ณขณะนี้จะไม่รู้ตัวเลย นะคร
ว่าได้รับอันตรายเข้าไปหรือไม่
ทีนี้การติดฉลากนะครับ หรือว่าการ ติดป้ายต่างๆในตลาดร้านค้าต่างๆ
ตรงนี้อาจจะไม่สำเร็จนะครับ ประการที่หนึ่ง
ประการที่สองถึงสำเร็จนั้นนะครับ ป้ายที่ออกมา
ที่บอกว่าเป็นเกณฑ์มาตรฐานของทางการบางแห่ง
ซึ่งประชาชนเองไม่ได้ตระหนักเลย
ว่าทางการนั้นนะครับยอมให้มีสารเคมี
หลายตัวในระดับปริมาณที่สูง นะครับในการติดฉลากที่บอกว่า รับรองครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็จะนำมาถึง มาตรการอีก ประการหนึ่ง
ซึ่งมาตรการตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
ซึ่งทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ซึ่งทางท่านอธิบดีคุณหมอโอภาส
นะครับ ก็มีการประสานงานกัน กับอาจารย์ทางมหาวิทยาลัยเก้าแห่งในประเทศไทย ครับ
ซึ่งตรงนี้จะมีการ ประเมินชุดตรวจ
ได้ผลเห็นได้ภายในระยะเวลาเป็นนาที
ซึ่งตรงนี้ขณะนี้เนี่ยมีไม่ต่ำกว่าสิบ บริษัทนะครับ
ซึ่งมีผลิตภัณฑ์ออกมา เพราะฉะนั้นภายในประมาณเดือนมกราหรือกุมภา
นะครับก็จะสามารถทราบว่าชุดตรวจชุดไหน ซึ่งสามารถตรวจในน้ำได้ ฮะ
แล้วก็อีกสักประมาณเดือนมีนาเมษานะครับ ก็จะมีชุดตรวจซึ่งสามารถตรวจผักผลไม้
แล้วสักพักหนึ่งก็เอาน้ำนั้นมาตรวจนะครับ ก็จะทราบว่ามี
อันอันนี้ถ้าสมมุติไปถึงขั้นนั้นเนี่ยมันควรจะมีมาตรการที่จะทำให้ประชาชนผู้ซื้อเนี่ย
เขาเขาขอตรวจสอบได้ไหมสมมุติเราไปที่อตก.
แล้วเราไปเจอผักผลไม้ แล้วเราบอกขอตรวจสอบหน่อย
เครื่องมือนี้จะตรวจสอบได้เนี่ยวิธีการดำเนินงานเนี่ยมันจะเป็นยังไง
จริงแล้วคงเป็นสิทธิของพวกเราที่เป็นผู้ซื้อ นะครับ
ก็อาจจะขอ ผักมาใบหนึ่ง นะครับเป็นตัวอย่างในการตรวจ
หรือว่าอาจจะ ฝานชิ้นหนึ่งนะครับเนื้อของผลไม้ออกมา อ๋อ
ซึ่งตรงนั้นเองก็สามารถตรวจตรงนั้นได้เลย
นะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราพ่อค้าพ่อบ้านแม่บ้านก็อาจจะเดินกันไปหลายคนนะครับครับ
แล้วก็ชุดตรวจหนึ่งก็ไม่ถึงสิบบาท ฉะนั้นก็คงจะช่วยกันตรวจนะครับ ครับ
แล้วก็ถ้าหากว่าร้านไหนซึ่งพบว่ามีสารเคมี เอ่อเราก็อาจจะไม่ต้องไปเป่าประกาศ ครับ
แต่ว่าเราก็เดินไปที่แผงอื่นหรือว่าที่ร้านอื่นอย่างนั้นน่าจะดีกว่า
อันนี้ถ้าใช้กันได้ในวงกว้างเนี่ยผู้ผลิตคู่ขายก็จะต้องระมัดระวัง
เพราะว่าผู้บริโภคเขาเขาตรวจสอบเองได้และเขามีทางเลือกถูกไหมครับ
ถูกครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าจะยัง ปลูกอย่างชนิดเดิม นะครับต่อไปก็ ครับ
ทั่วประเทศก็คงไม่มีคนซื้อ และในขณะเดียวกันก็จะมีการตรวจสำหรับ ครับ
ก็จะร่วมมือกันกับทางมหาวิทยาลัยในพื้นที่
ก็จะมีเครื่องตรวจซึ่งแม่นยำนะครับ
อันนี้เป็นเครื่องตรวจระดับที่ต้องมีผลทางกฎหมาย
ครับ ก็คงจะตรวจได้ภายใน สิบสอง ชั่วโมงนะครับ
ก็เป็นการป้องกันไม่ว่าจะ มาจากข้างนอกครับ
หรือว่าจะ ผลิตผลจาก ฮะ

ราชการหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบังคับเลยนะว่า
เอาล่ะที่ตลาดไทยตลาดสี่มุมเมือง
จะต้องมีเครื่องนี้ตั้งอยู่เพื่อให้ประชาชนเนี่ย
สามารถไปขอตัวอย่างหรือซื้อตัวอย่าง

อันนี้เนี่ยแนวทางมันมันมันจะไปถึงขั้นนั้นไหมท่านอาจารย์
ครับสำหรับที่ผลิตผลที่เข้ามาจากต่างประเทศ
ซึ่งมาเต็มคันรถเลยนะครับเป็นหลายสิบตันเลย
ตรงนั้นเองก็อาจจะนำตัวอย่างนะครับมาซึ่งปริมาณไม่มากนัก
แต่ว่าในการตรวจนั้นนะครับก็คือแทนที่จะต้องตั้งเครื่องตรวจ
ซึ่งเครื่องตรวจนั้นก็ราคาเป็นหลายสิบล้านแล้วก็ต้อง มีนักวิทยาศาสตร์ฮะ ฮะ
แล้วก็ส่งไปที่มหาวิทยาลัยในพื้นที่
ซึ่งมีเครื่องมือตรวจอยู่แล้วมีเจ้าที่ทางวิทยาศาสตร์ซึ่งเก่งอยู่แล้ว ครับ ครับ
ซึ่งตัวนั้นก็ได้ผลเลย ครับ ตรงนั้นเป็นในระดับเป็นหลายสิบตันที่จะเข้าประเทศ ฮะ ครับครับ
แต่ว่าไอ้เครื่องมือตรวจที่ที่ที่ ที่ท่านอาจารย์บอกผมเมื่อกี้ว่าไม่กี่ตังค์เนี่ยสามารถตรวจสอบกันเองได้เนี่ย
อันนั้นเนี่ยมกราเมื่อไหร่นะฮะที่ว่าจะจะจะผลิตออกมา ใช้ เอ่อ ถ้าตรวจในน้ำเอ่อควรจะได้ภายในประมาณเดือนมกราคมกุมภา
อ๋อ แต่ว่าถ้าตรวจในผลไม้ในพืชผักตรงนั้นก็จะประมาณเดือนมีนาเมษา นะครับ โอเค ได้ครับ
ได้ครับขอบขอบพระคุณท่านอาจารย์คุณหมอธีรวัตรนะฮะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับนี่เป็น เป็นการหาทางออกในระยะเวลา หกเจ็ด เดือนหรือหกเดือนกว่าจากนี้
เขายังใช้สารเคมีพวกนี้กันอยู่เราผู้บริโภคจะมีทางเลือกยังไงบ้าง
เออฟังแล้ว ฟังแล้วถ้าไอ้เครื่องนี้มันออกมาราคาไม่แพงซื้อติดตัวเลยครับไป
ไปไหนไปซื้อผักผลไม้ที่ไหนเออตรวจดูก่อนก่อนจะซื้อมา
นี่เป็นทางออกที่จะมาช่วยกันในภาวะที่ ภาวะที่เขายังยืดเวลาให้ใช้กันต่อครับ